วันนี้เสาห้าของแรงใช่ไหมคะเขาว่ากันว่าอย่างนี้
โบราณบอกว่าอย่างนี้ ใช่ไหมใช่ไหมเสาห้าเสาห้าคุณผู้ชมจำหน้ากากณปัดตลอดของหลวงพี่น้ำฝนได้ไหมคะ
จำได้จำได้ โอ้โหแล้วมียันมีอะไรเต็มเลย เราเคยได้มา แต่ยังไม่ได้ปลุกเสก
วันนี้วันนี้ทำพิธีปลุกเสกกันแล้วค่ะหลวงพี่น้ำฝนเจ้าอาวาสวัดไผลล้อมทำพิธีปลุกเสก
หน้ากากลงยันณปัดตลอดตอนนี้ยอดจองเป็นแสนชิ้น เป็นแสนชิ้นเดี๋ยวลองไปดูหน่อยค่ะ โอ้โห
พระรัตน เรวตะพุทธเจ้า พระโสภิตะพุทธ เจ้า นา มามิโลกาสนาทานจวินา
นี่คือภาพบรรยากาศการทำพิธีปลุกเสก
หน้ากากลงยันณปัดตลอดป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ
นำโดยพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์หรือหลวงพ่อน้ำฝน

ที่หน้าพระอุโบสถภายในวัดไผลล้อมจังหวัดนครปฐม
เมื่อช่วงห้าโมงเย็นที่ผ่านมานี่หน้ากากเป็นแบบนี้ค่ะ ครับ
พิธีสวดเริ่มจากบทรัตนสูตรคาถาป้องกันสิบทิศ
ธรรมจักรปะวัตนสูตร เจ็ดตำนาน สิบสอง ตำนาน ตามแบบโบราณเลยค่ะ
ถือเลิกดีวันมงคลวันเสาร์ห้าวันนี้นะคะ
การปลุกเสกหน้ากากณปัตตลอดใช้เวลาสามชั่วโมงนะคะ ครับ
ชั่วโมงและเสร็จสิ้นนี่คือหน้ากากค่ะมีหลายสีค่ะ
หลวงพี่น้ำฝนบอกว่าพิธีปลุกเสกในวันนี้ถือเลิกเสาห้า
เสาห้าก็คือวันเสาร์ขึ้นหรือแรมห้าค่ำเดือนห้า
และโอกาสที่จะเกิดวันเสาร์ห้าเกิดขึ้นได้ยากด้วย
ดังนั้นค่ะตามคติความเชื่อของโบราณ
ก็เลยเชื่อว่าดาวเสาเป็นดาวแห่งความเข้มแข็ง

ถ้ามีการประกอบพิธีพุทธาพิเศษวัตถุมงคลในวันเสาร์ห้า
จะมีพุทธคุณด้านคงกระพันธ์แคล้วคลาดมากกว่าวันปกติ
จึงถือเป็นวันสำคัญแห่งการสร้างวัตถุมงคล
และพุทธาพิเศษวัตถุมงคลให้มีความศักดิ์สิทธิ์
ให้เกิดความเป็นสิริมงคลนะคะ
ถ้าอยู่ในสถานการณ์ปกติแทบทุกวัด
จะมีพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์ปลุกเสกวัตถุมงคล
วัดก็จะเต็มไปด้วยพี่น้องประชาชนจิตศรัทธาแล้วค่ะ
แต่เนื่องด้วยการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
วัดก็เลยไม่ให้ประชาชนเข้าร่วมพิธีนะคะ
มีเพียงพระสงฆ์สวดมนต์เพียงไม่กี่รูปเท่านั้น
แต่ละรูปก็นั่งห่างกันไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตรค่ะ
วันนี้เป็นวันสำคัญ

ซึ่งปรากฏการณ์จะมีไม่บ่อยนัก

ก็จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์โดยคณะสงฆ์ทั้งหมด
แล้วที่สำคัญหน้ากากผ้ามัสลิน
ก็จะนำเข้าสู่ในการสมโพธิ

เป็นวันที่แข็งเป็นวันมงคลที่จะประกอบพิธีเรื่องด้าน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมงคลต่างนานโดยเพราะวัตถุมงคล
หน้ากากผ้าอนามัยเนี่ยมันขาดตลาดจริงๆแล้วก็มีราคาแพง
กรอบกับ ผ้า มัสลินเนี่ย มันสามารถเนี่ยซักได้เป็นร้อยร้อยครั้ง
และแถมถ้าท่านไม่ใช้ก็นำไปเป็นมงคลวัตถุอีก
ได้อีกนั่นเองมันก็คือขวัญและกำลังใจ
แล้วก็ประหยัดงบประมาณในการที่จะดำเนินชีวิต
ก็ใช้ผ้ามัสลินก็คือกรมการแพทย์แนะนำมาแล้ว
ว่าหน้ากากผ้าสำหรับคนที่ไม่ป่วย
ก็แนะนำว่าใช้ผ้ามัสลินสองชั้นสามชั้นอะไรแบบนี้คือช่วยได้

นี่นะคะคนก็ไปจองกันเยอะมาก

ทีมข่าวของเราเคยไปถามว่าโหยหลวงพี่
อาศัยจังหวะช่วงโควิดสิบเก้าแล้วมาขายทำเงินอย่างนี้ได้เหรอ
แต่หลวงพี่ท่านก็บอกว่าก็หน้ากากอนามัยมันขาดแคลนไง

ก็เลยทำออกมาขายแล้วเงินที่ขายก็ทำบุญ

ก็ไปจ้างชาวบ้านในชุมชนนั่นแหละฮะทำ
ก็เป็นการเหมือนกับสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับผู้ที่เขา

เดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูว่าหน้ากากเป็นยังไงนะคะ

ที่มาของชื่อณปัตตลอดก็มาจากตำราโบราณ
ในการปัดเป่าสิ่งไม่ดีค่ะ
ณอดทนหมายถึงอดทนต่อโรคร้าย
ยันมงกุฎพระพุทธเจ้าถือเป็นยันครอบจักรวาลคุ้มครองปลอดภัย
ยันพระเจ้าห้าพระองค์สรรพคุณไล่โรคภัยไข้เจ็บ
ท้าเวสุวรรณถือเป็นราชาแห่งโชคลาภ
ยันทั้งหมดนี้ก็รวมกันไว้นะคะ
เพื่อเป็นกำลังใจในการสู้กับโควิดสิบเก้า

สีขาวยันสีทอง
ผ้าสียันพระทิเบสแล้วก็ตัวยันก็สีทองนะคะ

ผ้าสีเม็ดมะขามยันสีเงิน
มีให้ดูหลายสีนะคะเดี๋ยวภาพจะค่อยไล่ไป
คือตอนนี้ยอดสั่งจองเนี่ยประมาณแสนชิ้นแล้วค่ะ
ก็จะทยอยจัดส่งให้ญาติโยมที่มีจิตศรัทธาตามลำดับนะคะ
พี่น้ำฝนบอกว่าอยากฝากไปถึงญาติโยมท่านไหนที่อยากจะสั่งจองให้จองออนไลน์
สะดวกมากมาที่วัดเดี๋ยวคนไปรวมตัวกันเยอะแล้วก็จะไม่ปลอดภัย
วันนั้นหลวงพี่ก็ส่งมาให้เราดูเป็นตัวอย่างหนึ่งชิ้น เอา ใช่ใช่

ยังค่ะต้องส่งกลับไปใหม่ ไม่ทันแล้ว เสร็จพิธีไปแล้วผมก็ไปปัดตลอดละ
คือหลวงพี่บอกว่าเก็บเป็นยันได้ด้วยนอกจากจะใส่หน้ากากอย่างนี้